รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เอ้าอยากหนวกหูไปจ้างสิงโตมาเล่นดิ
ดิ

กูว่ามันหมายถึงว่าหายไปไหนคนนึง
เอ้าเดี๋ยวก็มามันจะไปไหน

เหรอ เออมันก็ธรรมดา

ทำไมน้าเป็นคนแบบนี้เนี่ย อายุ

คนเราเนี่ยเอาแค่แบบพอมีพอกินนี่
ไม่ใช่อยากรวยอยากนู่นนี่นั่น

นี่ มึงมาด่ากูทำไมเนี่ย
ก็ฉันถามนะว่าอยากรวยไหมนะตอบว่า

ก็เท่านี้แหละมายืนด่าอยู่ได้บ้าเปล่าเนี่ย

ระเบิด อยากรวยป่ะ ฮะ อ๋อ

นี่เราจะคิดทำตัวไปวันๆเหรอ?

แล้วถ้าพี่ไม่รวยอะครอบครัวพี่อยู่ยังไง
ฮะ พี่ กินอะไรผมอยากจะรู้ เอ้ย

บอล แล้วบอลอยากรวยไหม อะไร

มึงอยู่ไปวันๆแห้งชามน้ำชามได้ไงวะ
มึงมีหัวไว้ขั้นหูเหรอ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาเลือดหัวออก เออ อะมันไม่เถียง

นี่ขนาดไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อให้สติกเกอร์ติดรถเลย

วัดท่ากระบือ วัดท่าม้า
อ่า นี่หลวงพ่อให้ฉันมาติดหลังรถ

ไปรถขับมามองหน้าฉันมองหน้า

แต่ว่าก่อนกลับหลวงพ่อบอกโยม

หลวงพ่อให้มาสามคำฉันละสิ เฮ้ย

เอาจริง ฉันน่ะสิ

ไม่อย่างนี้อย่างนี้ไม่รวย หลวงพ่อให้คาถาเสร็จแล้ว ทำไงอะ
ท่ามาด้วย บี หลวงพ่อหลวงพ่อไทยเฮ้ยมีท่าด้วยเหรอ ยังไง ยังไง
ผมดูโอ้โหผมตัวงอเลย ชาลสีชาลสี หลวงพ่อทำ ไอ้หลวงพ่อทำไงอะ ชาลสีชาลสี วัดนี่อยู่ ชาลสีชาลสี เฮ้ยดีดีดีดีดี

อะเดี๋ยวพอฉันถามปั๊บท่องเลยนะ
ใครจะเป็นเศรษฐี ไม่ ฉัน ละสิ ฉัน ละสิ ฉัน น่ะสิ ฉัน น่ะสิ อาจารย์ละสิอาจารย์ละสิ อะไรเรานี่ อาจารย์ละสิอาจารย์ละสิ เจ๊ไปจี้ชี้สูงไปชี้แค่ฟันพอ ชี้แค่ฟัน เออ เหรอ อ๋อ

ฉันแล้วสิเออ โอ้ ย ได้เป็นผัวเจ๊ ดีเว้ย ดีเว้ย

ฉันน่ะสิ ถ้าอยากโดนไล่ออก

ถ้ายังไม่แยกย้ายไปทำงาน

เป๊กมีคู่หูนักช็อปจากทางบ้านค่ะ

คุณแอร์และคุณพลอย

คือถ้าถามแล้วก็คบประมาณปีกว่า

เอาล่ะคำถามข้อแรกเหมือนทุกคำถามค่ะ
ของที่ไหนราคาถูกที่สุด

อ้าว

หมอมา เอาไปหาเรื่องอะไรอะ

ท็กซี่มันพาวนเลยโอ้โหหลงอยู่นานน่ะ

วัณโรค โรคอะไรเนี่ย ไม่มี ไขมัน เป็นไง เฮ้ยแสดงว่าหายแล้ว
ไม่มีเงินจ่ายหมอ หยอกหยอก

กินไก่เยอะเป็นเกาเกาอะไรอะ ฮะ

มันเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ

โอ้โห น้ำท่วมมันต้องไปเรือแล้วขากลับ

เดี๋ยวนี้เซเว่นมีมอไซค์ขายนะ

พนักงานมันถามว่าพี่เวฟไหม เออ เออ เอ้า
พี่ไปซื้ออะไรก่อนเวฟอะ แล้วก็บอกเฮ้ย พี่ไม่เวฟ

เยอะ พี่บิ๊กไบค์ไหม เออ เฮ้ย เหรอ จริงป่ะ เหรอ เออ จริงเลยดิ เดี๋ยวนี้ขายมอเตอร์ไซค์แล้วนะเซเว่น
โอ้โห สงสัยมาหาอีเลียมแน่ไอ้ขวัญกลัวมาก

อะ โอ้โห มึงนี่ยิ่งมายิ่งหนัก

คุยกับคนนู้นเลย ฉันไม่ว่าง

เฮ้ย น่ากลัว
เบิร์ด

โอ้ยนี่จะแปลงร่างปะเนี่ย
น้องขวัญอ่อน ไม่มีอะไรน่ากลัวมึงไล่เบิร์ด
น้องครับ น้องหาไส้อะไรครับ ครับ

ไอ้น้องมินิบาทบ้าเลยมามาซื้อไส้เดือน ผมอยากได้ไส้เดือนอะ จะเอาที่ไหนให้
มึงว่าไส้เดือนเนี่ย เขาไม่เขาไม่กินกันแล้วไส้เดือนมึงบ้าป่ะ

ก้าสามร่างกายได้แข็งแรงครับ โอ้แล้วพูดไม่ดูร้านร้านแบบนี้จะไปหาไส้เดือนที่ไหนให้ เออร้านเขาหรูขนาดนี้ใครจะขายไส้เดือนมึงบ้าเปล่า

เฮ้ย ทูน่าในน้ำแร่ นอติลูสบอกเลยว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม
ไม่ต้องไปตกให้เสียเวลาน้องซื้อของพี่ไปเลยราคาถูก

ของน้าดีกว่านี่ สลัดไก่ถูกที่สุด ครับ
ฮะ สลัดอกไก่ เออ

โอ้ยเอาเลยครับ อันนี้ครับกินไป เลย เอ้ ยเอ้ยเอ้ ยเอ้ย
น้องน้องน้องน้องนี่ดีกว่าของพี่นี่
มีพร้อมเลยอะอันเดียวแล้วถูกมาก
กินได้ทั้งแซลมอนแล้วก็จิ้มแคคเกอร์
กินได้เลย โอ้ยถูกด้วย เอา อันนี้ดีกว่า ก็ใช่ไง อัน นี้ถูกพี่ถูกกว่า
อันนี้ ของพี่ถูกกว่าของน้าถูกกว่าอันน้าถูก ของพี่ถูกกว่า

สรุปผลิตภัณฑ์นอติลุสอันไหนราคาถูกที่สุดครับ เออ มาแล้ว มาตรงนี้ ตรงนั้นมีแค่ทูน่าตรงนี้อาจมีทูหลังด้วย ทำไมทำไมดูสดชื่นอะพี่บอล ครับ ผม โอ้ย เพราะว่าผม

มาอยากให้น้องๆสุขภาพดีครับผม

คนเนี่ยเหมาะมากในการทานทูน่า

นะฮะนี่คือนอติรุแบบพีชีพนะครับผม เจ๊ เฮ้ยพี่พี่แล้ว เอ๋ยพี่บอล ค่ะ นอติลุสลัดไก่
นี่เจ๊ทั้งตัวรวมกัน

ของผมนี่ครับเป็นปลาแซลมอนผลิตภัณฑ์จากนอติลูสเหมือนกันครับผม
ปรุงรสเข้มข้น

ตอร์จะบ้า โอ้ยมาพร้อมกับแครกเกอร์นะ
ทานคู่กันอร่อยแสนอร่อย
และที่สำคัญราคาไม่แพง

หนูยังไม่

สมมุติว่าสามคนนี้ต้องเลือกเป็นแฟนคนหนึ่ง
คุณเลือกใคร โอ้โห มองผม

เออเออแอร์เลือกให้คุณพลอยคนหนึ่ง
ตัวตายดีกว่า ถ้ามีจะมีผัวขนาดนี้ เฮ้ยทำไมอะ เฮ้ย

ผลิตภัณฑ์จากนอติรุสทั้งสามแบบนี้นะคะ

มันเป็นแซลมอนไง ฮะ
ไม่แต่ว่าอันนั้นน่ะมันเป็นกระป๋องใหญ่กว่านะ

มันน่าจะแพงกว่าปกติคือปกติเราซื้อประมาณห้าสิบกว่าบาท

เอาละค่ะคุณแอร์และคุณพลอยต้องตอบแล้วค่ะว่า

เฉลยอันที่ไม่ได้เลือกนะคะนั่นคือสลัดอกไก่ธัญพืชหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม

และจะเฉลยอีกหนึ่งอันอันที่ไม่ได้เลือกนะคะนั่นคือ
ทูน่าในน้ำแร่หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม

ราคาต้องถูกกว่าสี่สิบสองบาท

ตอนนี้สะสมเงินไปแล้วค่ะ
บาท คุณแอร์และคุณพลอย

มูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ไป ไปไปไปไป

หรือเพราะเจอแกงป่วนของเรากันแน่นะครับคุณแอร์

คำถามข้อที่สองรออยู่

อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่ Facebook
แกงป่วนด้วนราคาหนึ่งแสนบาท
รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา